ท่านผู้ชมครับขอตามเรื่องเสียแป้งนาโนตต่อหน่อยก็แล้ว
ค่ะ ทีแรกคิดว่าจะทรงๆไม่น่ามีอะไร
เอ้าคลิปสามโผล่มา ใช่ค่ะ มากลางดึกเมื่อคืนนี้
ก็เวลาประมาณห้านาทีนะฮะสำหรับคลิปสามนะครับ
ผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงเห็นกันแล้วล่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้ขยาย
ผลเพิ่มเติมกันหน่อยกันแล้วกัน ผู้ต้องขังของเรือนจำกลางนคร
ศรีธรรมราชนะครับหนีไปวันนี้เนี่ยสามสิบเก้าวันแล้ว
ตำรวจยังไม่เจอตัวนะฮะค่ะได้คลิปมาสามคลิป
พร้อมกับจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่เขาร้องเรียน
คลิปล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยเสียแป้งนาโนตที่ปล่อยคลิปมา

สวัสดีครับเนี่ยอ่า อีกคลิปหนึงครับนะที่ผมมีอีกเรื่องหนึงคือเรื่องนี้ก็

ผมอยากกราบเรียน ประธานศาลฎีกา
ศาลอุทธรณ์และก็ศาลชั้นต้นของจังหวัดพัทลุง

นี่คือคลิปที่สามของ เสียแป้งนาโนดหรือ ว่านายชวลิต ทองด้วงนะครับ สวัสดีกับเมีย นะ
วัยสามสิบเจ็ดปี ฉากหลัง หมวกดูบรรยากาศแล้วก็น่าจะเหมือนกับคลิปสองนั่นแหละ ที่ผม คือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องของ ค่ะ
อาจจะตัดท่อนเอาไว้นะ ทุกผู้ชมครับ เสีย แป้งเนี่ยตั้งคำถาม ถึงศา ผมอยากจะ เปลี่ยนประธานสร้าง
หลังมองว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการได้ประกันตัวต่อสู้คดี
เพราะว่าคดีของเขาเนี่ยอาจจะไปขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เลยบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็นี่ฮะกล่าวหาพาดพิงไปถึงกระบวนการยุติธรรม
ในคลิปที่ความยาวประมาณเกือบห้านาทีเมื่อวานนี้ที่เสียแป้งเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะครับ
เสียแป้งก็พูดเหมือนกับคาใจ ว่าแม้แต่ผู้ต้องหาในคดีอุกชกัน
อย่างเช่นนายจรวดเนี่ยนะฮะ ทำไมได้ประกันตัวแต่ตัวเขาไม่ได้ประกันตัว
เสียแป้งยังฝากถามถึงประเด็นการยื่นประกันตัวนะครับว่า
ควรจะกำหนดไปเลยว่าจะให้วางวงเงินเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างเขาเนี่ยทำธุรกิจ
มันก็เจ๊งแล้วก็เสียหายหมดเพราะไม่ได้ประกันตัวนะครับ
บอกว่าเป็นการซื้อรถมาติดหนี้รถแบ็คโฮมีอู่ซ่อมรถโดนเขาแจ้งความอยู่ก็มี
เพราะไม่ได้คืนรถให้กับลูกค้ามีลูกค้ามาซ่อมก็ยังซ่อมไม่เสร็จ
เพราะเสียแป้งไม่อยู่ธุรกิจก็เลยเจ๊งนะฮะแล้วยังบอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้อยากจะหนี
แต่อยากให้ศาลเนี่ยวางไปเลยว่ากำหนดไปเลยว่าวงเงินที่เขาจะได้ประกันตัวเนี่ย
จะให้วางเท่าไหร่หรือจะกำหนดเงื่อนไข อย่างไร จะตั้งมาสิบล้านร้อยล้านก็ได้ ซึ่งผมตามเลข กับตาน
แล้วก็อยากถามเกี่ยวกับเรื่องความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะฮะ
ต้องเจ๊ง จริงๆผมไม่ใช่นี่หรอกครับ
ว่างมาเลยวงเงินแต่เลยหรือว่าตันตั้งกำหนดย้ายผมได้ประกัน

ดุนอะไรกับผมตามเลยว่าดุนอะไร

แล้วบอกว่าถ้าเกิดจะพิจารณาตามคำฟ้องของตำรวจเนี่ย
ก็ควรให้ได้ตัดสินในชั้นของตำรวจไปเลย
ไม่ต้องไปพิจารณาสู้คดีในชั้นศาลให้เปลืองเงินจ้างทนาย

แล้วก็อยากให้วางหลักเกณฑ์ให้ชัดว่าคดีไหน
อย่างเช่นคดีอาวุธสงครามคดียาเสพ ติดหรือคดีแบบไหนบ้างผมอยาก กราบเรียน

รู้ไหมก็มีครอบครัวนึงก็ต้องเสียอะไรมึง ธุรกิจ เป็นบุคคลลมละลาย บางคนก็เมียไปนะ ตันลงปลอมตัวก้าวไปเล่ย่วยล่างมั่งนะครับว่าบันปลือซึ่งถ้าว่าตันพิจารณาตามคำพิพากษาเอ่อตามคำฟ้องของตำรวจนั้น

จารณาสู้คดีจันท่านไอ้ผมต้องเปลืองเบี้ยวขาตาหน้าตำเลยครับ อืมก็ เหมือนกับว่าหลักๆก็เป็นเรื่องของการประกันตัวในชั้นศาล ครับ สวัสดีครับ เนี่ยอ่า
แต่ทีนี้ค่ะมันก็มีเรื่องรองในลักษณะของการตัดเพาะชีวิตด้วย
นะคะเดี๋ยวมิ้วขอขยายความเพิ่มเติมในส่วน
คลิปที่สามก็แล้วกันคือในคลิปที่สามเนี่ยค่ะ
ย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อสองกรกฎาคมปีสองพันห้า
วันที่เกิดเหตุ ที่ไปชิงตัวนาย จรวด นะคะ คือ ตอนนั้นเสียแป้งอยู่ในรถสร้างนุทรนิตยสารจัน ต้นรุ่งจังหวัด ปัตตานี
วิ่งไปช่วยจับคนร้ายที่อุ้มตัวนายจรวดไป
แต่มารู้ทีหลังว่าอ้าวไม่ใช่คนร้ายนี่นาเป็นตำรวจ
สุดท้ายพอไปช่วยเหลือคนอื่นตัวเองกลับโดนคดี
กลับถูกแจ้งข้อหาถูกสารพิพากษาจำคุก
เสียแป้งถามกลับ ถ้าสมมุติเป็นคนอื่นไปช่วย
อาจจะไม่เป็นอะไรอาจจะมองว่าเป็นพลเมืองดีใช่ไหม
แต่พอเป็นเสียแป้งกลับกลายเป็นถูกดำเนินคดี

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกคงไม่กล้าเข้าไปช่วยใครแล้ว
แล้วก็ทิ้งท้ายในคลิปว่าถ้าพูดอะไรผิดพลาด
กล่าวถึงท่านเสียหายก็ต้องขอโทษ
แต่นี่คือความอึดอัดใจจากใจผม
โต๊ะคดีกัน แต่ถ้าเป็นคนอื่นช่วย อาจจะไม่ปลื้อเราเป็นพลเมืองดี แต่เป้งช่วยกลายเป็นผู้ต้องหาครับ ผมอยากให้แกก็นี่กันนะครับ แต่ผมได้นี่มา ถ้าผมผิดพูดได้ผิดพลาด
กล่าวถึงท่าน ที่ที่ให้ผมก็กราบก็ประกันประธาน
โทษครับแต่มันเป็นความมืออัดใจ จากใจผม
จริงครับ คุณผู้ชมคะทีนี้มาสรุปรวมทั้งสามคลิปนะคะ
ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองคลิปที่สาม
มาลองเรียงลำดับการปล่อยคลิป
แล้วก็ดูรายละเอียดในแต่ละคลิปกันนิดนึง

คลิปแรกความยาว สี่ นาที สามสิบหก วินาที
ปล่อยออกมาเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ฉากหลังเป็นสวนปามและมีรั้วลวดหนามอยู่ด้านหน้า
เนื้อหาก็คือไม่ได้รับความเป็นธรรม

อายการบอยประธานติ่งดาบติ๊กจ่าสมมิตร

ส่วนคลิปที่สองความยาวใกล้เคียงกันนะคะ

ปล่อยออกมาก็คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน

คลิปที่สองฉากหลังเป็นเหมือนกับห้องพักอะค่ะ
เนื้อหาก็หลักเหมือนเดิม
คือเรื่องของการไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ในคลิปที่สองยืนยันว่าไม่มอบตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ายังไม่ดำเนินคดีกับอายการบอยและพวกที่เกี่ยวข้อง
ส่วนคลิปล่าสุดคลิปที่สามที่ปล่อยออกมาช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้
ความยาวก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะคะ

ก็คือสี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีค่ะ
คือฉากหลังเนี่ยเหมือนกับในคลิปที่สองเลยหลายคนมองก็เอ๊ะคลิปเดียวกันหรือเปล่า
แต่จริงจริงแล้วไม่ใช่ นะคะอันนี้คือคลิปที่ สาม ผมอยากกราบเรียน ประธาน ท่านอีก
เนื้อหาจะเน้นไปที่เรื่องของการไม่ได้รับการประกันตัว
คือในลักษณะที่ว่าอยากให้มีหลักเกณฑ์ให้มัน ชัดเจน ว่าการ ยื่นขอประกันตัวผมตอนนี้ ทุกคดีครับผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการ ประกันตัว
มันมีหลักอะไรบ้างเช่นเรื่องของวงเงินหรืออะไรต่าง
ตัดเพาะชีวิตว่าพอไม่ได้ประกันตัวทำให้ธุรกิจเจ๊ง
อยากให้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ให้ชัดว่าคดีไหนบ้าง
ที่ได้รับการประกันตัวหรือไม่ได้รับการประกันตัว
ทีนี้ค่ะช่องทางการปล่อยคลิปแตกต่างกันนะคะ
คลิปที่สามเนี่ยปล่อยผ่านยูทูปเลย
ตั้งชื่อคลิป ว่า แป้งนา โนด คลิป สามความจริงอยู่ไหน ขี่ รถมา กี่ ปี เราไปกู้
แฮชแท็ก ความอ ยุติธรรม มีอูร่วมรถก็แจ้งความไม่ได้ตรง
แต่คลิปแรกและคลิปที่สองปล่อยผ่านคนใกล้ชิด
อันนี้คือความ แตกต่างกันนะคะ ระหว่างสาม คลิป นี้ค่ะเพราะว่า ต้องเจ๊งผมไม่ ไม่อยู่
กิจต้องจริง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะประเด็นล่าสุดที่เกี่ยวกับเสียแป้ง
ก็คือคลิปที่สามที่เสียแป้งปล่อยออกมาเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
แต่ทีนี้เสียแป้งก็ยังไม่มอบตัว
แต่มีการคาดการณ์ว่าหลังคลิปที่สามเป็นไปได้ไหม
เสียแป้งอาจจะมอบตัวตราบใดที่ยังไม่มอบตัว
แล้วยังจับตัวไม่ได้ก็ต้องค้นหากันต่อนะคะ
ว่าจะเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงเสียแป้ง
หรือว่าอะไรก็ตามที่มันจะเชื่อมโยงไปถึงตัวเสียแป้ง
นำมาซึ่งการจับตัวเสียแป้งให้ได้
เช้าวันนี้ค่ะชุดคลี่คลายคดีเสียแป้ง
นำโดยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้ช่วยผบตรนะคะ
ส่วนที่กำลังตำรวจกองปราบตำรวจชุดสืบสวนภาคเก้า
ตำรวจจังหวัดพัทธลุงนำหมายค้นของศาลจังหวัดพัทธลุง
เปิดปฏิบัติการตรวจค้นบ้านเป้าหมายหลายจุดในจังหวัดพัทธลุงค่ะ
หนึ่งในนั้นบุคคลบ้านของนายธนงศักดิ์ อายุห้าสิบปีเป็นน้องชายกำนันดังในพื้นที่เลยค่ะ
เป็นน้องชายกำนันดังในพื้นที่ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง
แต่ก็ไม่ได้เจออะไรที่ผิดกฎหมายนะคะ
แต่นำตัวไปสอบปากคำไปพูดคุยที่สภ.ตะโหมด

นายอัชฮัทอายุสามสิบ

ส่วนนายกัมปนาศหลบหนีออกหมายจับอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะมีการคุมตัวนายสุรเชษไปค้นอาวุธที่ฝังดินเอาไว้ชายป่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุง

เครื่องกระสุนปืนเต็มแมกกาซีนแบบพร้อมใช้เลยนะคะ
แล้วก็มีกระสุนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองนัด
ทีนี้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสี่ค่ะ

มันใช่ปืนกระบอกเดียวกันหรือเปล่า
มันมันมันเป็นไอ้ไอ้นู่นน่าเน่าไปน้ำได้เลยผมว่า นี่คุมตรงนี้

มันไม่มี มีครับ

แนวทางการสืบสวนของชุดคลี่คลายคดี
พบว่ามีกลุ่มบุคคลในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ช่วยเหลือเสียแป้งโดยตลอดนะคะ

กับเจ้าหน้าที่แล้วคนที่ช่วยเนี่ยเขาแบ่งหน้าที่กันทำเป็นขบวนการเลยค่ะ
ซึ่งการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาว่ากระทำความผิด
เพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้ที่พักแก่ผู้นั้นหรือว่าซ่อนเร้น
หรือช่วยผู้นั้นด้วยประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกลุ่มเป็นความผิดนะคะ
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามีทั้งโทษจำและโทษปรับนะคะ
ตำรวจก็ตรวจค้นค่ะนำตัวกลุ่มบุคคลดังกล่าวมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหานำไปฝากขังเบื้องต้นเขายังให้การปฏิเสธกันอยู่ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ช่วยเขาไม่เกี่ยว แต่ก็ต้องมีการสืบสวนและขยายผลเพิ่มเติมนะคะ ครับ
ทีนี้ตำรวจบอกเลยว่าฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ
ใครที่เสียแป้งติดต่อขอความช่วยเหลือ แล้วให้ความช่วยเหลือเสียแป้งโดนทุกราย
ไม่ละเว้นนะคะยืนยันว่ามีหลักฐานเพื่อเอาผิดทุกคน
แม้จะยังคงให้การปฏิเสธบอกเปล่าเลยไม่ได้ช่วย
หรือบางคนหลบหนีไปช่วยเสียแป้งเสร็จแล้วหลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าก็จะไม่ยกเลิกภารกิจนะคะ
ใครช่วยโดนหมดใครหนีโดนหมด
แล้วก็ยังไม่ยกเลิกภารกิจในการติดตามตัวเสียแป้ง
คือจะไล่ล่าจนกว่าจะได้ตัวเสียแป้งอะค่ะ
ที่ บางท่านบางคนในนั้นนะครับก็ถือว่า
แล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายนะครับทุกผู้ชมครับที่ตำรวจกองปราบ
โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ส่งทีมกองปราบ
ก็ตำรวจภูทรจังหวัดสตูนด้วยไปตรวจค้นต่อนะครับ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในซอยปานชูรำลึกตำบลพิมารอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะฮะ
รถกระบะคันนี้นะครับตำรวจไปตรวจยึดนะครับ
เป็นรถต้องสงสัยว่าจะเป็นคันที่พาเสียแป้งหนีหรือเปล่า
แล้วก็ไปตรวจยึดโทรศัพท์มือถือได้อีกหนึ่งเครื่อง
พร้อมกับนำตัวเจ้าของรถกระบะที่เป็นลูกน้องคนใกล้ชิดเสียแป้ง
มาสอบปากคำที่สพตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
เบื้องต้นแต่เบื้องต้นนะฮะตามแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับ
ทราบว่ารถกระบะคันนี้เป็นรถกลุยทางหรือว่านำทาง
พาเสียแป้งไปลงเรือนะฮะที่ท่าเรือแถวบ้านบากันโต๊ะทิศ
ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูนแล้วก็ออกสู่ทะเลอันดามัน
กบดานอยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
จากการสอบปากคำเจ้าของรถกระบะยังให้การปฏิเสธนะครับ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพาเสียแป้งหลบหนีนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตรวจปัสสาวะเนี่ยพบสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยคุมตัวไว้ก่อนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ
ที่เหลือก็จะขยายผลต่อไปนะครับ